บรรยากาศเรื่องของเทศกาลตรุษจีนก็ยังอยู่นะฮะ

ขออภัยไม่ใช่ตรุษจีนกินเจ

เพราะว่ายังทานกันถึงวันที่ สิบเก้า ตุลาคมนี้

เป็นเจ็ดวันที่บอกว่าคนถือศิลป์กินเจนะครับ
นุ่งขาวห่มขาวนะครับมีความสุขจริง
วันที่เจ็ดปั๊บนะครับก็มีการ

พิธีการขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ

การเวียนทูปนะครับจะทำเป็นในกิจกรรมใหญ่

จุดนี้ก็เป็นจุดของมูลนิธิป่อเต็กตึงครับ
จุดนี้เขาเรียกว่าพิธีเวียนทูบ
เนื่องในเทศกาลกินเจประจำปี สองพัน
โดยมีชาวไทยเชื้อสายจีนแห่มาร่วมพิธีกันอย่างเนื่องแน่น
เป็นประเพณีที่สืบทอดกันมานับร้อยปีเลยทีเดียวครับ
นายวิเชียรเตชะภัยบูลประธานกรรมการมูลนิธิป่อเต็กตึง
ได้อันเชิญทูบจากศาลเจ้าไต้หงกง
มูลนิธิป่อเต็กตึงพระพลาชัย
เพื่อทำการเวียนทูบในเทศกาลกินเจผ่านประตูมังกรสามรอบ
โดยมีพระชื่อดังจากวัดมังกรกรรมราวาสเป็นผู้เปิดประตูมังกร
โดยมีชาวไทยเชื้อสายจีนและผู้มีจิตศรัทธาร่วมพิธีกันอย่างคับข้างครับ
มีดอกไม้ถูกเทียนเดินไปเดินมาแล้วครับวนไปแล้วครับทุกคน
ธิษฐานขอพรเป็นดอกไม้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นดอกบัวนะครับ
ความสำคัญของการเวียนทูบในเทศกาลกินเจครั้งนี้นะครับ
เพื่อให้ประชาชนที่ถือศิลป์กินเจและประชาชนทั่วไป
ได้ตั้งจิตอธิษฐานขอพรจากเทพเจ้าในเรื่องต่างทั้งเรื่องของสุขภาพ
ความเจริญรุ่งเรืองขณะที่เดินในขบวนรอบสารเจ้า
ไต้ฮงกงผ่านประตูมังกรจำนวนสามรอบ

เทพเจ้าจะอำนวยพรให้สิ่งที่ตั้งจิตอธิษฐานขณะเดินเวียนเทียนทูบนั้นสำลิดผล
โดยทางมูลนิธิจะกำหนดให้ตรงกับวันที่เจ็ด
นับจากวันเริ่มต้นของการเริ่มเทศกาลกินเจเป็นประจำทุกปี
การเวียนเทียนขออภัยนะครับ
เวียนทูบนี้จะเวียนขวานะครับเวียนสามรอบ
เป็นความสุขที่ได้เวียนนะครับ
เป็นช่วงเวลากลางคืนนะครับส่วนใหญ่นะครับ
ก็จะถึงกลางดึกลอยเวลาประมาณสี่ห้าทุ่ม
เขาจะทำพิธีแบบนี้นะครับ